ที่จังหวัดนครพนมนะครับคุณครูประจำชั้นป .หนึ่ง
ท่านมาเปิดใจ บอกว่าตัวครูถูกใส่ร้าย

กรณีที่ว่าท่านไปเอารองเท้าตบพัว
ที่หน้านักเรียนฟันหลุดแบบนี้เลยนี่

เริ่มที่นางสาวรัชดาพรอายุห้าสิบห้าปีก่อน
ท่านเป็นชาวตำบลพุ่มแก่อำเภอนาแก่
จังหวัดนครพนมคนนี้เป็นคุณยายนะ

ครูประจำชั้นปฐมศึกษาปีที่หนึ่ง
ว่าครูทำร้ายหลานสาวฉันอายุเจ็ดขวบครับ

ใช้รองเท้าตบที่หน้าหลานฟันร่วงเลยหนึ่งซี่
แล้วก็ใช้ไม้เรียวตีที่หลังอีกสองสามครั้ง
เหตุเกิดวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
ก็ไปแจ้งความที่สพนาแก่
แต่คดีไม่คืบก็เลยมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
ยายเล่าบอกว่า นะครับ
ย้ายหลานกลางคันมาจากโรงเรียนอื่น
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการดูแลของครู
มาเรียนที่โรงเรียนนี้ได้สองวัน
ก็เกิดเรื่องเลยหลานกลับมาเล่าบอกว่า
ยายยายหนูโดนครูประจำชั้นทำร้าย นะครับ อืม
ทำไมล่ะลูก ครูบอกว่า
หนูเขียนคัดไทยไม่สวยค่ะยาย
แล้วยังเอาไม้เรียวตีที่หลังหนูอีกค่ะ
วัน
และเอามือ ตบ สี่ครั้งค่ะ
ก็รองเท้าสองครั้ง ครูรองเท้าตีด้วยเหรอ รองรองเท้ารองเท้าอะไรเหรอลูก
รองเท้าหนูค่ะ รองเท้าเพื่อน รองเท้าหนูเหรอ ฮะรองเท้าใคร
เราใส่รองเท้าไปเรียนด้วยเหรอ อยู่ชั้นตรงไหนลูก อืม
อยู่ชั้นไหนคือทำไมได้ใส่รองเท้าเข้าไปเรียน ไม่ได้ใส่รองเท้าเข้าเรียน
เขาหยิบมา อืมเขาหยิบรองครูน่ะหยิบรองเท้ามาตีเหรอ
ตีเข้าตรงไหนลูก ตีเข้าแก้ม กี่ทีลูก
ใช้มือสี่ที ใช้มือสี่ทีรองเท้าละกี่ที สอง
สอง แล้วหนูเจ็บตรงไหนบ้างอะลูก เจ็บตรงฟันค่ะ
พอคุณยายรู้เรื่องปั๊บนะก็พาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

ยายนแล้วก็เอาหลักฐานเข้าแจ้งความ โดยต้องการให้โรงเรียนเนี่ย
ชดเชยเยียวยาเป็นเงินหนึ่งแสนบาท แล้วก็แสดงความรับผิดชอบ
ขอโทษด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็ถูกบ่ายเบี่ยงครับ
ยอมรับผิดแล้วว่าตัวเองอาจจะพลั้งมือไปหรือว่าด้วยความที่อะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลอะไรทั้งหลายทั้งปวงของเขาเราก็ไม่ทราบว่าเขาจะให้เหตุผลอะไร ก็มารับผิดชอบเยียวยาจิตใจเด็กนะคะว่าทำยังไงที่ support ให้มันดีๆ กว่านี้ที่จะไป ปฏิเสธ ตอนนั้นเราไปเขียนวันนั้นเมื่อวานคุณคุณยายไปเขียนที่ศูนย์ครับคุณยายเรียกร้องไว้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ดำรงธรรมเนาะเขา ให้เขียนอะคุณยายเขียนว่าหนึ่งแสนบาทเรียก ร้องค่าทำขวัญอะ ครับอืมเอาล่ะคุณผู้ชม มาฟังความอีกข้างหนึ่งบ้าง
นางสาวเบญจมาศชัยภักดีหรือว่าครูแป้งอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นครูสอนวิชาภาษาไทยแล้วก็เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
โรงเรียนอนุบาลนาแกพดุงราชกิจเจริญครับ เธอยืนยันเลยบอกไม่เป็นความจริงค่ะ ยังอ่านไม่ค่อยได้
พร้อมให้ตรวจสอบตามขั้นตอน เรื่องที่อ้างว่าตบจนฟันหลุดเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย ยังเห็นว่าน้องนักเรียนเนี่ยเอาฟันมาให้ดูเลยว่าฟันน้ำนมหนูหลุดก็เลยแนะนำบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกมันเป็นเรื่องธรรมชาติ แนะนำให้ทิ้งหรือจะเก็บไว้ จนวันต่อมานะฮะกลายเป็นคนละเรื่องซะอย่างนั้นน่ะ
ยายอ้างว่าครูนะฮะเป็นคนใช้รองเท้าตบหลานครับ ส่วนเรื่องที่สอนคัดไทยก็สอนตามปกติไม่ได้ดุไม่ได้ด่าไม่ได้ทำไม่ได้ร้าย นะ
พร้อมที่จะให้พิสูจน์นะครับ คือเธอบอกด้วยว่าเธอหวังดีกับน้องแล้วก็นักเรียนทุกคนเอาเราลองฟังเธอบ้างครับ
แล้ววันอังคารตอนเช้าคือหนูก็ไม่ได้อยู่ในห้องค่ะในที่กล่าวอ้างว่าโดนกระทำในวันอังคารตอนเที่ยงคือหนูมีหลักฐานว่านั่งกินข้าวอยู่แล้วในห้องก็คือมีเด็กอยู่ด้วยตลอดเวลาค่ะคุณครูก็ไม่ได้คิดอะไรเป็นห่วงแต่เด็กค่ะอยากให้เด็กได้รับการศึกษาที่ดีแล้วก็เข้ากับสังคมได้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ นายหงสาวงจำปาท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนนะครับท่านก็บอกว่าแล้ววัน อังคาร ตอนเช้า คือหนูก็ไม่ได้อยู่
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะโรงเรียนนะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่าย ยืนยันก็ไม่ได้ปกป้องลูกน้อง ถ้าผิดจริงเดี๋ยวดำเนินการทางวินัยเลยและจะเอาผิดตามกฎหมายด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้คุณยายเนี่ยทบทวนแล้วมาหารือกันด้วยเหตุด้วยผล หากไม่มีเหตุผลหรือไม่พูดความจริงก็จำเป็นต้องเอาผิดเหมือนกันนะ